คุณผู้ชมคะกรณีในบอยกับน้องปอที่เป็นอดีตสามีภรรยา
เนี่ยนะคะแล้วก็มีการฉุดน้องปอจากที่ทำงานแถวพัฒนาการ
แล้วก็ไปเจอพี่กัดอยู่ที่สุพรรณบุรีเอาหนีข้ามจังหวัด
คือเป็นกรณีที่แม่ของฝ่ายหญิงเนี่ยโอ้โหเป็นห่วงลูกมาก
ใช่ค่ะเป็นห่วงสิเพราะว่าลูกเนี่ยหน้าตาปูดบวมช้ำเลยท้ายที่สุดค่ะนายบอยไปจนมุมอยู่ที่ขอนแก่นนั่นเองแล้วมีภาพตอนที่ตำรวจจับกุมตัวอะเดี๋ยวดูตอนที่ตำรวจอ่านหมายจับนะคะนี่
ตำรวจก็เข้าไปควบคุมตัวเลยค่ะไปจับนายวรวิทย์เตียวเจริญกิจ
หรือว่าในบอยอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
ลักพาตัวน้องปออดีตภรรยาตั้งแต่วันที่สิบห้าธันวาคม
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยนะคะตำรวจก็อ่านหมายจับให้ฟัง
ทีนี้คุณผู้ชมระหว่างนั้นเนี่ย เสื้อสีดำ
คือน้องปอร้องไห้อยู่ตรงข้าม แล้วสภาพน้องปอเนี่ยอิดโรยมากเลยนะ
นี่นี่ค่ะหน้าตานี่โอ้โหปูดบวมตานี่เขียวช้ำไปหมดเลย
กู้ชีพก็นำตัวส่งโรงพยาบาลขอนแก่นก่อนนะคะ
แล้วตำรวจก็จับกลุ่มตัวในบอยที่เป็นอดีตสามีเนี่ย
ได้ที่ห้องพักของรีสอร์ทแห่งหนึ่งในตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
มีอาวุธปืนด้วยค่ะเป็นอาวุธปืนขนาดเก้ามม.
บรรจุกระสุนอยู่เต็มแม็กซ์เจ้าหน้าที่ก็ยึดเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วทีนี้ ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยได้คุยกับเพื่อนของนายบอย
ขอเรียกเพื่อนของนายบอยเนี่ยนะว่านายแมนละกันค่ะ
แมนคนนี้เป็นคนที่เกลี้ยกล่อมในบอยให้เลิกทำเรื่องไม่ดี
แล้วก็ให้ปล่อยน้องปอตัวประกันไปซึ่งก็ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวนะคะ
บอกว่าในบอยเนี่ยขับรถกระบะคันที่เป็นข่าวเนี่ย
มาหานายแมนที่บ้านช่วงเย็นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
วนอยู่ประมาณสี่ซาห้ารอบแล้วหลังจากนั้นก็มาจอดอยู่ที่ข้างบ้าน
ทีนี้พ่อก็เลยเดินมาบอกตัวนายแมนว่ามีคนมาหานายแมนก็เลยเดินออกไปดู
ในใจเนี่ยนะคิดเอาไว้เลยว่าขออย่าให้เป็นนายบอยเลย
เพราะว่ารถมันเหมือนกับในข่าวพอรถกระจกลงมาเท่านั้นแหละ
โอ้โหสิ่งที่คิดเอาไว้เนี่ยคือในบอยจริง
แล้วเห็นทั้งในบอยเห็นทั้งน้องปออยู่ในสภาพที่อิดโรยนะคะ
ทีนี้นายแมนก็เลยบอกว่าบอยพอเหอะมันเลยเถิดเกินไปแล้วหยุดเถอะ
แล้วก็ปล่อยปอลงไปที่ไหนก็ได้ แล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตัวในแมนเนี่ยจะตามไปรับ
สงสารปอเขา แล้วก็บอกด้วยนะบอยติดคุกไม่กี่ปีก็ออกมา
เริ่มต้นใหม่กลับตัวกลับใจซะนะ

ซึ่งก็บอกนะไม่ได้คุยเรื่องอื่นเลยเพราะว่าเป็นห่วงคนที่บ้าน
ก็คือกลัวว่าบอยจะโมโหกลัวว่าบอยจะทำอะไรวู้วาม
มีการเอาเงินให้บอยไปสามร้อยด้วย
แล้ว คุณยายที่อยู่หลังคนขับก็บอกนะ บอกว่าช่วยด้วยช่วยแม่ด้วย
ซึ่งเขาก็บอกนายบอยบอกว่าบอยปล่อยตัวประกันเอาไว้สักสี่ห้ากิโลก็ได้

เดี๋ยวฟังเขาพูดเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวฟังเขาเล่าค่ะ
ผมบอกว่าพอหยุดแล้วก็เอาตัวประกันลงลงให้เขาสงสารเขาแล้วก็พอ แต่ปอพยายามสื่อสารผมแต่ผมก็ คือคุยกับบอย
อย่างเดียวโฟกัสที่บอย ก่อนเพราะเดี๋ยวมันมีอารมณ์ อืม ครับ
สภาพตอนนั้นแต่ละคนนี่เป็นยังไงบ้างครับ
จิตลอยแล้วพี่รู้ว่ารู้จิตลอยแล้วสงสัยไม่ได้กินข้าวกินน้ำแบบ

จับตัวได้แล้วก็เตรียมแจ้งข้อหาในบอยค่ะ
ฐานบุกรุกเคหาสถานโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยใช้อาวุธ
แล้วก็นวงเหนียวกักขังผู้อื่นแล้วก็ข่มขืนใจผู้อื่น

เรื่องนี้มันมีกรณีของแฟนเก่าแฟนใหม่อะไรด้วยนะนะครับ